ที่จะพาไปเสริมสิริมงคลกันก่อนนะคะพาไปที่เชียงใหม่ ไปขอพรกับพระพุทธรูป ที่ทำจากกระดาษสาโอ้โหจะสวยงามอลังการขนาดไหนไปดูกันค่ะ อืม โอ้
บอกเลยนะคะว่าไม่ได้ทำมาจากโลหะ ทองแดงหรือวัตถุที่เราคุ้นเคย แต่นี่ทำมาจากกระดาษสาค่ะ กระดาษบาง เฮ้ยนะ กระดาษสา
มาเป็นพระพุทธรูปได้อย่างไรเขานำมาอัดแข็งก็กลายเป็นการขึ้นรูป
เป็นองค์พระพุทธรูปนะคะแนวคิดนี้นะคะมาจากแนวคิดของเจ้าอาวาสวัด
และชาวบ้านในพื้นที่อยากจะผลักดันด้วยการนำจุดเด่นเรื่องอาชีพผลิตกระดาษสารนี่แหละค่ะ
เอามาทำแล้วคุณดูค่ะดูแล้วก็สวยงามนะเหมือนปูนเหมือนกันนะ
ถ้าไม่บอกนี่คือไม่รู้เหมือนกันนะอาชีพทำกระดาษสาเนี่ยเป็นอาชีพหลักของคนในชุมชนค่ะ
ก็เลยนำมาทำเป็นพระพุทธรูปบ้างเป็นการออกแบบปฏิมกรรมทางศาสนาให้คนในพื้นที่
และนักท่องเที่ยวได้มาชื่นชมและกราบไหว้บูชาก็เลยร่วมแรงร่วมใจกันทำขึ้นมานะคะ
ใครอยากจะเห็นของจริงแล้วก็แนะนำนะคะไปเลยถ้าไปเชียงใหม่แวะที่สันกำแพงนิดนึง
แล้วแวะกันที่วัดต้นเป่าคุณจะได้เห็นกับตาจริงแท้แน่นอน
แล้วก็เรียกว่าเป็นพระเจ้าสา แล้วเราก็ไหว้สา
ก็จะได้เห็นถึงวิถีชีวิตของชุมชนด้วย
ใช่ค่ะที่วัดต้นเป่านี่ก็จะมีพระพุทธรูปที่เป็นกระดาษสาใช่ไหม
เขาขึ้นชื่อในเรื่องอะไรแบบนี้เนาะมีโอกาสแวะเวียนไป